ไปดูคลิปเหตุการณ์แรกกันหน่อยเป็นอุทาหรณ์ในการขับรถตรวจสอบให้ดีทั้งยางทั้งเบรกต่าง
รถกระบาดคันนี้บรรทุกผักมาไปขับบนโทเวย์จู่ยางระเบิดตู้มเดียว

ไปไปหารถก่อนไป หารถเขาก่อน หารถเขาระเบิด โอ้โหมันจะระเบิดยังไงด้วยเนี่ย
อีกนิดเดียวถึงแล้วนะฮะแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะไปบรรทุกผักมากเกินไป
บรรทุกผักมากเกินไปไม่ได้ขับเร็วอะไรแต่ยางมันระเบิดตู้มเดียว
โชคดีที่คือกล้องหน้ารถคันที่ขับตามมาเขาถ่ายเอาไว้ได้
พอจอดปุ๊บก็ลงไปช่วยคนขับเลย
มันตู้มขึ้นมาเสียหายครับคุณผู้ชมผักที่บรรทุกมาก็คาดว่า
จะไปรับมาจากตลาดนี่แหละฮะ นะฮะกระจัดกระจาย
ถนนบนโทเวย์นะฮะคนที่ขับรถตามมาลงไปช่วย

คนขับก็ปีนออกมาน่าจะไม่ได้เป็นอะไรมาก

มันเกิดขึ้นหกโมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

คนขับกระบาดในบาดเจ็บเล็กน้อย

รถลงไปช่วยแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดขับรถแล้วดูนิดนึงยางคุณโอเคไหม
คุณจะบรรทุกอะไรเยอะแยะมากมายแบบนี้อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆมันปลอดภัยหรือเปล่านะครับ